เมื่อกี้คุณผู้ชมตอบมาแล้วตัวเล็กเข่งละสามสิบห้าบาท
ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะอยู่ที่หกสิบบาท
ถ้าตัวใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยอยู่ที่เจ็ดสิบถึงแปดสิบบาท
อันนี้ไม่รวมไซส์พิเศษที่เขาขายในเข่งใหญ่แล้วหยิบทีละตัวทีละตัวนะ
แพงจริงครับอย่างกำแพงเพชรเขาบอกว่ามันขึ้นมากิโลกรัมละยี่สิบถึงสามสิบบาท
นี่ครับ อาหารสินค้าขึ้นไม่หยุดแต่อย่างที่น้ำแข็งบอก
ที่ไหนเนี่ยตลาดสดเทศบาลพรานกระต่ายครับกำแพงเพชร
เพราะว่าบรรยากาศนะครับคนออกมาจับจ่ายซื้อของน้อยลง

อย่างนี้คนมาซื้อก็ไม่มีคนขายจะทำยังไง

เจ้าของร้านขายปลาทูแม่สมใจ

ที่ร้านขายปลาทูไทยกับปลาทูอินเดียนะ

มีหลายราคาตามขนาดของมัน
ละยี่สิบไปจนถึงหกสิบห้าบาท

ขยับขึ้นจากเดิมกิโลกรัมละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท

เพราะว่าราคาน้ำมันช่วงนี้มันแพงมาก

เพราะต้องใช้น้ำมันมากใช่ไหมในการออกทะเล
ผู้ขายปลาทูสดก็เลยต้องนะขึ้นราคา

ฉันต้องขายเท่าเดิมเอ้าทำไมล่ะพี่

ขึ้นเป็นต่อกิโลค่ะ
ยี่สิบถึงสามสิบบาทต่อกิโล

ถ้าขึ้นก็คือต่อให้อะไรรถมันก็จะทรงอยู่อย่างนี้เลย
แม่ค้าขายปลาทูนะครับยังบอกอีกว่า
หากราคาปลาทูยังขยับขึ้นอีก

คงต้องเลิกขายโอ้ยขายไม่ไหวอย่างเงี้หรอ

ไม่งั้นรับมาก็ตายเลยนะครับ
อาจจะต้องสลับสับเปลี่ยนไปทำอาชีพอื่นก่อน
ทุกวันนี้ยอดขายปลาทูจากเดิมนะ
ที่ขายวันละหกสิบเข่งวันนี้เหรอ

นี่ครับหากราคาขึ้นอีกเจ๊งแน่
คนไม่ซื้อแน่เธอคาดการณ์ไว้ฮะ

บอกถึงเรื่องราคาปลาทูมากันแบบต่อเนื่องเลยนะ
เอาหกสิบบาทอย่างที่พี่เบิร์ตบอกนี่ส่วนใหญ่ส่งมาแบบนี้